คุณผู้ชมช่วงนี้ใครทำสวนทำไร่ทำนาต้องระมัดระวังนะคะ
ปกติเวลาออกไปทำไร่ทำนาทำสวนเนี่ยฝนตกทำยังไงกันบ้างคะ
บางคนก็ไปหลบเถียงนาบ้าง

ผู้ชายคนนี้ค่ะเขาเดินออกไปกลางทุ่งไปปัสสาวะ
แล้วฟ้ามันผ่าเปรี้ยงลงมา

ลงที่ตัวเลยค่ะหลังนี่ไหม้ไปหมดเลยนะคะ
นี่เป็นนาทีที่เพื่อนและกู้ภัยพยายามปั๊มหัวใจช่วยเหลือ
นายวัชระอุดรสิริหรือว่ากล้องนะคะ
กล้องอายุ ยี่สิบหก ปีเป็นชาวตำบลโคกกลางอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
กล้องถูกฟ้าผ่าอยู่กลางทุ่งนาท้ายหมู่บ้านหนองขวาง
เย็นวันที่สิบมิถุนายนเมื่อวานนี้
เจ้าหน้าที่เนี่ยปั๊มหัวใจเสร็จก็เร่งนำตัวกล้องส่งโรงพยาบาล
แต่เขาเสียชีวิตระหว่างทางนะคะที่น่าเศร้า
เศร้าที่หนึ่งคือเขาเพิ่งจะแต่งงานกับภรรยาได้แค่สามเดือน
เศร้าที่สองคือสัญญากับภรรยาว่าจะไปจดทะเบียนสมรสกันสิ้นเดือนนี้
เศร้าที่สามคือกล้องมีน้องชายที่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตไปเมื่อสามปีก่อน
แม่ไม่เหลือลูกชายแล้วนะคะในวันนี้เพราะแม่มีลูกชายแค่สองคนค่ะ ครับ
เขาเล่าบอกว่ากล้องกับเพื่อนเนี่ยชวนกันสี่คนไปหวานข้าวในนาสักพักเห็นแล้ว
เมฆฝนตั้งเขามาแต่ไกลเลยบรรยากาศคือฝนจะตกแน่
เพื่อนกล้องสี่คนเนี่ยวิ่งเข้าไปหลบใต้ต้นไม้ จังหวะนั้นกล้องเดินออกไปยืนปัสสาวะอยู่กลางทุ่งนาค่ะ
แล้วก็มีเสียงฟ้าผ่าเปรี้ยงหนึ่งครั้ง กล้องหงายหลังตึงล้มทั้งยืนเลยอะค่ะ
นายภัยรัฐนี่แหละวิ่งเข้าไปปั๊มหัวใจแล้วก็ประสานกู้ภัยให้ช่วยเหลือรวมถึงแจ้งตำรวจตรวจสอบ
สุดท้ายก็ยื้อเอาไว้ไม่ได้นะคะนี่เหตุการณ์เป็นแบบนี้เลยค่ะ
วันนี้เราก็ส่งคุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่นะคะ ตรงจุดเกิดเหตุเนี่ย ญาติของก้องก็เอาอาหารคาวหวานธูปเทียน
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณเมื่อเช้าอะค่ะ คุณจ๋าได้คุยกับนายอภิรักษ์ชาวบ้านในเหตุการณ์อีกคนนึง
ก็บอกเมื่อวานเขานี่แหละก็มาช่วยกล้องหวานข้าวก็เป็นหนึ่งในสี่หวานกันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ายันบ่ายสามโมงอะ
เห็นแล้วว่าฝนตั้งเขามาแต่ไกลแต่มันไม่มีเสียงฟ้าร้องเลยนะ ครับ
คลืนคลืนอะไรนี่ไม่มีเลยแต่เห็นแล้วก็เลยวิ่งไปหลบใต้ต้นมะพร้าว
ขออภัยใต้ต้นไม้ เพราะว่ากลัวฝนจะตกแต่กล้องเดินไปกลางทุ่งบอกว่าเออปวดฉี่
ขอเดินไปฉี่แป๊บนึง แล้วก็นี่แหละค่ะ
นี่มาเที่ยวเดียว แบบฟ้าบ่ฮ้องเลยแบบเปี้ยงเดียวเลยนะครับ
ยสั่นเบิดตัวเลยล่ะครับเฮ็ดหยังบ่ถูกเลย
ก็ยากอยู่เดียวมาอยู่แต่ว่าฮอดตอนบ่ายก็สิกลับบ้านก่อนนะครับ
แม่นครับ ส่วนที่บ้านของผู้ตายนะคะครอบครัวนำร่างของกล้องมาประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ
ซึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า คุยกับนางสาวอัมพิกานะคะ
ภรรยาของกล้อง เธอบอกว่าเมื่อวานอะสามีก็ชวนไปหวานนาหวานข้าวเหมือนกัน
แต่ว่าเธอรู้สึกเหนื่อยก็เลยไม่ได้ออกไปสามีเลยชวนเพื่อนไปเอง
เธอบอกว่าตอนไปก็ไม่ได้มีอะไรเป็นลางบอกเหตุนะสามีก็เดินออกไปออกไปทำงานอะ
แต่ไม่ได้เอามือถือไปด้วยเพราะเห็นว่าฝนตั้งเขาแล้ว
มารู้ทีหลังว่าสามีถูกฟ้าผ่าตายอย่างที่บอกมันทำใจไม่ได้จริง
เพิ่งจะมาแต่งงานใช้ชีวิตคู่กันได้เนี่ยแค่สามเดือน
ตั้งใจจะจดทะเบียนสมรสกันสิ้นเดือนนี้อยู่แล้ว พังทุกอย่างเลยค่ะ
ปกติเขาจะแบบมาเล่นมานอนข้างมากอดมาหอมใช่ค่ะหยอกล้อแรง
แต่เมื่อวานคือผิดสังเกตแล้วโทรศัพท์เขาไม่แตะเลย
ทั้งที่ปกติเขาจะเช็คว่ามีใครโทรมาไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือเมื่อวานไม่แตะโทรศัพท์เลยคือแบบก็แปลกสำหรับเราอยู่พอสมควร
ก็ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะรักมากรักแบบรักมากเลย
คือยังคิดถึงจะอยู่แบบเราก็จะแบบอยู่อย่างนี้ค่ะ
ก็จะดูแลแม่ดูแลน้องเขาเหมือนเดิมเหมือนกับแบบที่เคยสัญญาตกลงกันไว้
ตั้งแต่ก่อนแต่งงานแล้วก็แบบหลังแต่งงานแล้วใช่ค่ะ
คุยกับแม่ของกล้องค่ะแม่บอกโห แม่ไม่มีแรงเลยจ๋า
แม่เนี่ยมีลูกชายอยู่สองคนเนาะกล้องเป็นลูกคนโตนะ
ส่วนลูกคนเล็กแม่ตายไปตั้งแต่สามปีก่อนแล้วประสบอุบัติเหตุ
แม่ก็ไม่คิดนะว่าแม่จะต้องมาเสียลูกคนโตไปเพราะว่าถูกฟ้าผ่า
เสียใจมาก ทำไมลูกแม่ทั้งสองคนถึงได้อายุสั้นแบบนี้
ที่ผ่านมาลูกแม่เป็นคนขยันเอาการเอางาน
เพิ่งจะยกที่นาให้ไปสี่สิบไร่หวังจะให้ลูกทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัว
กับเมียที่เพิ่งแต่งกันไปเมื่อสามเดือน ลองฟังแม่นะคะ
ฝันเห็นงูทุกคืนค่ะงูมีแต่ตัวหลายสีมีแม่ก็ฝัน
ญาติพี่น้องก็ฝันค่ะ แต่ ฝัน ฝันแบบเป็นลางค่ะ
ก็เลยแม่ก็ไม่ได้คิดว่าจะเกิดกับครอบครัวแม่ค่ะ
แม่ก็แบบ พ่อเพิ่งเสียไปเมื่อสามปีที่แล้วพ่อเกิดอุบัติเหตุค่ะ
แม่คิดว่าเขาคงถึงเวลาเขาอะค่ะเพราะว่าเขารีบ
เขาทำอะไรเขาก็จะรีบเหมือนพ่อเขาเขารีบรีบทำทุกอย่างเหมือนเขาอยากแต่งงาน
เขาเพิ่งไปแต่งงานได้สามเดือนเองค่ะ เพราะว่าเขาก็เร่งเล้าแม่อยากแต่งงาน
อยากมีเมียแล้ว แม่ก็แม่ก็ไม่คิดว่าเขาจะรีบไปขนาดนี้ค่ะ
เมืองต้นครอบครัวก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
แต่ก็อยากให้กรณีของกล้องเนี่ยเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนนะคะ
คือถ้าเกิดสมมุติเราต้องไปทำงานกลางแจ้งอย่างเงี้ยแล้วไปเจอฝนเข้าอะ ครับ
วิธีการปฏิบัติตัวนะคะอย่างแรกเลยคือหนึ่งอย่าอยู่ในที่โล่งเด็ดขาด
อย่าไปอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่เหมือนกับยืนต้นอยู่ต้นเดียวค่ะ
เพราะนั่นเหมือนสายล่อฟ้าชั้นดีฟ้ามันจะผ่าลงมาตรงนั้น
เขาบอกว่าให้วิ่งหาที่หลบที่เป็นอาคารให้ได้ไวที่สุดหรือเถียงนา
แต่ถ้าหาไม่ได้จริงเขาจะให้นั่งลงแล้วก็ทำตัวให้เล็กที่สุด
แล้วให้ร่างกายเราสัมผัสพื้นให้น้อยที่สุด
เขาบอกว่าให้นั่งเหมือนแบบยองแล้วเขย่งเท้าแล้วเอามือกอดเข่าก้มหัวไว้
แบบนั้นนะคะฝากดูแลกันด้วย
สำหรับช่วงนี้ใครต้องออกไปทำนานะเพราะว่าพายุเข้าฝนตกใช่